ตอนที่ไปเจอสามีวันแรกเลยเป็นยังไงตอนไปถึงโรงพยาบาล
ตกใจก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ทีแรกก็คิดว่าแค่นิดเดียว
เคยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้หนักหนาที่สุดแล้วในชีวิต
ก็เคยเคยอุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็คือขาหัก

ครั้งนี้มัน ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
ถ้าผมเป็นอะไรไปผมก็ไม่รู้ตัวเลยว่าผมเป็นอะไร
เพราะมันตอนที่โดนมันวูบไปเลย
ขนาดผมโดนแค่นี้หัวผมไม่ได้ฟาดไม่ได้อะไรผมยังมึนไปเลย
คือสมองเนี่ยเบอร์ไปหมดเลยว่าจะทำอะไรถูก

ตำรวจที่โทรมาหาเมื่อเช้าใช่ไหมฮะที่ว่าโทรมา
ก็คือตำรวจวันที่คุณบีไปไปแจ้งความ

คนที่แฟนผมไปลงบันทึกประจำวัน
เขาบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ไปหาหน่อยที่สอนอ
ใช่ครับ เขาบอกให้เข้าไป มีนบุรี ไป

พูดอย่างเดียวว่าคุณเข้าใจผมนะคุณเข้าใจไหม
แต่ผมก็อยากจะถามกลับกันว่าพี่เข้าใจพวกผมไหม
เข้าใจพวกผมไหม เราไปเราจะไปขอความช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินคำพูดที่แบบ
ไม่คิดว่าจะได้ยินมาแบบอย่างเงี้ย หนูก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
ทำอะไรกันไม่ถูกเพราะวันนั้นแฟนผมวันนั้นผม
อย่างที่ผมบอกว่าผมแอดมิตรอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
แฟนผมก็ผู้หญิงและหลานสาวผมก็ผู้หญิงคือว่า
ก็ต้องให้เขาไปตามเรื่องให้เพราะว่าแฟนผม
ก็คือว่าเราจดทะเบียนสมรสกันก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะ
ดำเนินเรื่องอะไรแทนผมได้ ก็ให้เขาไป
แต่ก็ไปไปเหมือนกับว่าเขาไม่ เหมือนกับว่า
เรื่องแบบนี้มันเอามันทำอะไรไม่ได้
เขาพูดเขาทำอะไรไม่ได้ทำตามไม่ได้หรอก
เมื่อเช้าก็โทรมาหาคุณนิรุธบอกคุณเข้าใจผมนะ
คุณเข้าใจผมนะอย่างนี้หรอ ก็ออกแนวนั้นนะครับ
ว่า เข้าใจอะไรคุณเอวคุณเข้าใจผมนะ
คุณเข้าใจผมนะ คือ เข้าใจว่าวันนั้นต้องบอกว่า

ไม่รู้ครับเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมมาออกสื่อกับพี่เอกหรือเปล่า
ถึงว่าเข้าใจผมนะ คุณเข้าใจผมนะ
เรื่องนี้ต้องหาเจ้าภาพ ผมว่าเนี่ยทาง
แต่ตอนนี้รู้แล้วไม่ใช่ของทีโอทีเขานะฮะ
ไม่ใช่ของเอกชน เพราะวันนั้นที่ว่ารปภเขาบอก
ให้ไปตึกทีโอทีเขาคงเห็นว่าเป็นสื่อสายสื่อสารอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยให้ให้ทางนั้นช่วยหาให้เขาก็บอก
เขาก็ไม่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไงลงไปอีกอีกหน่วยงานหนึ่ง
ครับ ซึ่งไม่ใช่ของทีโอทีนะฮะเป็นเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับคือจริงมันควรมีเจ้าภาพผมว่านะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะตัดออกได้ทั้งกรุงเทพเนี่ย
ครับ ผมว่าควรหาเจ้าภาพเหมือนกับว่ากรุงเทพมหานครหรือ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเชิญหน่วยงานพวกนี้
เจ้าของสายเนี่ยมาประชุมกัน แล้วเอาตัวอย่างสายคุณมาด้วยนะอืม
ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการขึ้นเนี่ยสารนี่คือของใคร
อย่างของผมในในพื้นที่สายไหมผมเนี่ยผมจะทราบเลยเพราะว่า
พอดีมีพี่ที่เขารับผิดชอบเป็นบริษัทเอกชนเจ้าของสายเนี่ย
เขาจะมาติดต่อที่เพจไว้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
สายแบบนี้คือของผมนะ เราก็จะโทรได้เลยว่าเอ้ย อ่า
สายคุณล่วงคือคือในพื้นที่ผมเนี่ยผมจะประสานได้เลยว่า
ตอนนี้สายของคุณร่วงอยู่ที่นี่นะ คุณไปจัดเก็บหน่อย
เขาก็จะไปจัดเก็บให้ แต่ว่ามันควรทำเป็นภาพรวมทั้งหมดด้วยนะครับ
มันจะได้ติดต่อได้เพราะว่าบริษัทเอกชนเหล่านี้ครับพี่อุ๋ย
เขามีตัวแทนแต่ละเขตอยู่สายไหมก็มีตัวแทนเขาอยู่
มีนบุรีก็มีตัวแทนเขาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่า
ใครจะไปรู้อะว่ามันไปหล่นที่ไหนไปร่วงที่ไหนไปห้อยตกอยู่ที่ไหน
ไม่รู้หรอกอันนี้บอกงี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับเพราะเขามีตัวแทนอยู่
ใช่ไหม เออ ทุกเขตครับเมื่อเมื่อวานเนี้ยพอผมเจอพี่เขาเนี่ย
ผมก็ติดต่อไปที่บริษัทสายสื่อสารของพื้นที่ผมนะครับที่สายไหม
พี่เขายังให้คำตอบได้เลยว่าสายนี้เป็นของใคร แล้วก็ให้เบอร์ประสานมาด้วยว่าว่า
ติดต่อตัวแทนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพื้นที่เนี่ยควรจะต้องมีข้อมูลเหล่านี้นะครับ
ซึ่งกศธชก็โทรมาบอกว่ารู้แล้วตรวจสอบให้แล้ว
ว่าคือใครและบริษัทเจ้าของสายสื่อสารก็โทรมาหาคุณนิรุธแล้ว
ใช่ครับ เขาบอกว่ายังไงบ้างฮะทางเจ้าของสายสื่อสาร
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาหาเพราะว่าตอนตอนที่เขาโทรมา
ก็ผมกำลังขับรถมาที่สถานีเนี่ยครับก็เลยยังไม่
ตอนแรกเขาจะเข้ามาหาวันนี้แต่ว่าตอนตอนนี้ผมไม่ไม่สะดวก
ก็เลยบอกเขาเขาบอกว่างั้นขอเป็นนัดเป็นพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวเขาให้ผมบอกที่อยู่ไปอะไรไปครับ
เขาจะเข้ามาคุย จะไปเจอที่สอนอเลยไหมหรือว่า นัดมาที่บ้านหรือยังไง
เขาจะเขาบอกเขาจะเข้ามาที่บ้านครับ
ก็คงจะได้คุยกันว่าเออจะชดใช้จะเยียวยาอะไรยังไงกันบ้าง
เพราะเราต้องหยุดงานและยังไม่ต้องต้องรักษาตัว ใช่
เมื่อไหร่แบบไหนถึงจะหายดี ใช่ค่ะ ยาวเลยครับ
เพราะแผลแผลมันเวอะแล้วก็ลึกด้วย
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับชีวิตแต่อย่างน้อยก็ถือว่านี่
มีการช่วยเหลือกันแล้วก็ส่งต่อข้อมูลกัน ขอบคุณมาก
ดีครับ จนหลายหน่วยงานก็เข้ามารับผิดชอบดูแลให้แล้ว ครับ
สุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากฝากบอกถึงจะหน่วยงานหรือว่าจะสังคม
หรือจะอะไรยังไงก็ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา
ก็ผมอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับ ว่าสำหรับหน่วยงาน ราชการ
หน่วยงานที่ ประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ที่เขาไปติดต่อราชการคุณ
หรือว่าเขาไปขอความช่วยเหลือจากคุณคุณน่าจะมีตัวแทนที่แบบว่า
แจ้งไว้ให้ให้รับเรื่องนะครับให้รับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย
ที่เขาไปขอความช่วยเหลือให้รับไว้ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่โดนแบบผม
ผมไปติดต่อเองผมก็เจ็บแฟนผมก็ท้องแก่แต่ผมคือว่าตอนนั้น
ผมยังติดต่อพี่เอกไม่ได้ ผมต้องไปเดินเรื่องเอง คือว่า
ถ้าเกิดเราไม่ไปเดินเรื่องอื่นเราก็ไม่รู้ พอพอเราไปติดต่อปุ๊บ
แค่เราไปแค่เขตพื้นที่เขา คนของเขาก็ไล่เราออกมาแล้ว
ใช่เจอคนหน้าตึกปุ๊บแล้วก็ไล่ไปเลย รอพอไม่ให้เข้า
คุณเอกพบมีอะไรทิ้งท้ายหน่อย ครับก็ฝากหน่วยงานราชการทุกแห่งนะครับ
เงินเดือนท่านมันมาจากภาษีของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาประชาชนทุกข์ร้อนเดือดร้อนเนี่ย ท่านต้อง ให้การช่วยเหลือเขาได้
นะครับอย่าไปทำตัวเป็นเทวดา เราต้องวันนี้ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
มันสื่อสารมันมันทั่วถึงกันหมดแล้วนะครับผมว่าการที่เขาไปติดต่อหน่วยงาน
อย่างเช่นกสทชหรือหน่วยงานอะไรที่พี่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้แล้ว
แล้วพี่รอพอคือไม่ให้เข้าไปเจอเจ้าหน้าที่เลย อ่า
คือไปถึงปุ๊บบอกคุณไปที่นู่นคุณไปที่นี่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้คำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเนี่ยควรควร อ่า

เวลาสื่อสารในเบื้องต้นกับคนที่เขาเดือดร้อนไปหา
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ